คุณผู้ชมมาเตือนกันหน่อยนะคะสำหรับอุบัติเหตุบนท้องถนนค่ะ
ก็มีมาเตือนกันเรื่อยและจะเตือนกันต่อไปจนกว่ามันจะหมดไปนะครับ
เป็นอุบัติเหตุนะคะที่ชาวเน็ตเขาเอามาโพสต์ค่ะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
เริ่มกันที่สระบุรีก่อนเลยนะคะคุณผู้ชม เป็นภาพรถมิตซูบิชิปาเจโร่ค่ะ
ขับมาด้วยความเร็วนะคะแล้วก็กำลังจะเปลี่ยนเลนนี่นี่ตามลูกศรดูนะ
เห็นไหมขับมาด้วยความเร็วเปลี่ยนเลนแล้วเหมือนเสียหลักอะค่ะ
พลิกตะแคงเลยแล้วก็ฉลบออกไปที่เกาะกลางถนนนะคะก็พุ่งชนเสาไฟฟ้าพลิกคว่ำตกร่องน้ำค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนบายพาสตะวันออกขาเข้าโคราชหน้าตลาดนัดโรงเกลือกุดนกเปล้า
ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีพลเมืองดีเนี่ยก็รีบเข้าไปช่วยเหลือนับสิบคนเลยนะคะ
เพราะว่าเหตุการณ์ค่อนข้างรุนแรงปรากฏว่าคนขับรถปาเจโร่เสียชีวิตค่ะ
ส่วนผู้โดยสารในรถ หก คนได้รับบาดเจ็บทั้งหมดก็นำตัวส่งโรงพยาบาลสระบุรีแล้วนะคะ
ส่วนเหตุการณ์นี้อีกหนึ่งเหตุการณ์คุณผู้ชมไปดูมีหญิงสาวคนหนึ่งเขานำคลิปไปโพสต์ในโซเชียล
เธอไปเจอนี่ครับ อุบัติเหตุรถเก๋งเสียหลักพุ่งตกไปคลองริมถนนน่ะ
มีคนอยู่นะครับในตำบลท่ามโรงช้างอำเภอพุนพินจังหวัดสุราธานี
มีชาวบ้านแถวนั้นสองคนรีบเข้าไปช่วยแล้วก็หญิงสาวเจ้าของคลิปก็ยังได้สั่งให้แฟนหนุ่ม
ลงไปช่วยด้วยนะ ไปชมบรรยากาศอีกทีหนึ่งนะฮะ อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนน้องน้องเดี๋ยวเดี๋ยวคน
ต้องดึงรถ

ค้อนนะคะค้อนทุบ
ผู้หญิงก็บอกว่าค้อนนะคะค้อนทุบนะพอได้ค้อนกระทุบกระจกเข้าไป
เปรี้ยงไปไม่กี่ครั้งกระจกมันก็แตกนะฮะ

เห็นไหมทุบปั้งปั้งปั้งแบบนี้ทุบทุบฝั่งคนขับ
ชมแฟนด้วยโอ้โหแฟนเป็นผู้กล้าเลย สุดยอด
คือสั่งแฟนบอกให้ลงไปช่วยเขาเดี๋ยวนี้ แฟนกระโดดน้ำลงไปไง
ผู้หญิงก็ถ่ายรูปเอาไว้นะฮะสุดท้ายนำคนขับออกมาก็บาดเจ็บเล็กน้อยนะครับ
คลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะก็มีสมาชิก เฟซบุ๊ก เข้าไป
แสดงความคิดเห็นชื่นชมกลุ่มพลเมืองดีกลุ่มนี้เป็นอย่างมาก
ตัดสินใจเข้าไปช่วยเหลือคนที่ประสบเหตุให้รอดปลอดภัยนะครับ
ดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะคุณผู้ชมต้องบอกว่าเป็นฝันร้ายของคนขับรถก็ว่าได้
ก็ขับมาดีดีเนี่ยแหละค่ะ วิ่งออกมาเนี่ย
กระแทกแรงขนาดกระจกหน้าร้าวเลยนะคะเป็นถนนเลียบทางรถไฟบางกรวย
่งหน้าถนนพระรามเจ็ดค่ะคือเขาก็ขับมาปกติแต่ว่าก็ดูแล้วก็พอมีความเร็วเหมือนกันนะคะ
แล้วอยู่อยู่ก็มีคนวิ่งตัดหน้าอย่างกระทันหันค่ะเนี่ย
กระแทกหน้ารถจนกระจกแตกค่ะเขาก็ตกใจนะแต่เขาก็รีบจอดรถ
แล้วก็ลงไปช่วยเหลือชายที่ถูกรถชน คลิปนี้เนี่ยมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เยอะมาก
เพราะลักษณะที่ชายคนนี้วิ่งออกมาบนถนนเนี่ยหลายคนบอกว่าตั้งใจหรือเปล่า

เหมือนตั้งใจวิ่งออกมาเพื่อที่จะให้รถชนหรือเปล่าค่ะ
คนขับรถเก๋งเนี่ยคือนายเกรียงบุญเมืองนะคะเล่าบอกว่า
เหตุการณ์เกิดขึ้น สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมา
รู้ทีหลังว่าคนที่วิ่งตัดหน้ารถเขาเนี่ยคือชายเร่ร่อนที่อาศัยอยู่ใกล้แถวนั้น
แล้วก็วิ่งออกมาเพื่อจะข้ามถนนไปอีกฝั่งนึงค่ะ
ซึ่งอาการเนี่ยสาหัสนะคะเพราะว่า มันมันก็มามาเร็วประมาณนึง
แล้วก็ชนเต็มแรงแบบเต็มแรงจริงค่ะ
แล้วสุดท้ายตอนนี้มีรายงานว่าเสียชีวิตแล้วด้วยนะคะ

ไม่รู้จะเบรกยังไงเพราะว่าออกมาในระยะตัดหน้าเลยนะคะ
อะปิดท้ายกันที่คลิปที่เกี่ยวข้องกับรถจักรยานยนต์
เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้หลอนทั้งซอยคุณผู้ชม
เนี่ย เห็นไหม

เนี่ยถึงขั้นทุกคนต้องลุกออกมาดูว่าเฮ้ยเมื่อกี้เห็นเหมือนกันหรือเปล่า

แว้นรถจักรยานยนต์มันขับโดยที่มันไม่มีคนอะ
มันวิ่งผ่านกล้องไปด้วยความเร็วจนทุกคนขนหัวลุกคือ

ช่างภาพนั่งขำกันไม่หยุดเลยอะ
นี่มันขับได้ยังไงคุณผู้ชม
ไปแล้วไม่ได้มีการโยกเยกสายเอียงอะไรด้วยนะ

แล้วมันเป็นจังหวะซิตคอมคือรถผ่านปุ๊บชาวบ้านออกไปยืนดู

ทุกคนต้องลุกไปดูกับรถจักรยานคันนี้วิ่งผ่านไป
ไม่มีคนขี่ทุกคนตกตะลึง
สงสัยวันเวลาที่อยู่ในคลิประบุ
คือเที่ยงของสิบหกธันวาคมที่ผ่านมา

ที่วัดสุคันมีผีหลอกกลางวันกับผีแว้นเนี่ยนะฮะ
คาดว่าน่าจะเป็นซอยวัดสุคันธารามเขตดุสิตกรุงเทพมหานคร
ส่วนสาเหตุที่ทำให้รถคันนี้มันวิ่งได้

อันนี้เป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์
เราแยกกันระหว่างความเชื่อศัยศาสตร์กับวิทยาศาสตร์

น่าจะเกิดจากคันเร่งค้าง
ทำให้รถพุ่งออกมาเองโดยที่ไม่ต้องมีคนขี่
แต่พอเสียสมดุลมันจะล้มลงไปเอง
แต่ว่าอันนี้มิ้นค่อนข้างเห็นด้วยกับคำอธิบายของผู้เชี่ยวชาญ

เคยเห็นจริงเวลามอเตอร์ไซคันเร่งค้างอะ

ยังไม่ทันได้ขี่แล้วมันค้างแล้วมันก็พุ่งหลุดมือเราไปอะ

มันมีเหตุทำให้คนขี่เขาล้มไปก่อนหน้านี้ไหม
แล้วรถมันยังคงเร่งเครื่องต่อไปหรือเปล่าหรืออย่างไร
อาจจะกำลังจับแบบจับเตรียมจะขึ้นหรือจับลงมาดูว่ามันอะไรสักอย่าง
มันก็แบบคืออยู่ท่านี้อาจจะอยู่ข้างแล้วอยู่ท่านี้
แล้วแบบลองบิดดูซิว่าเครื่องมีปัญหาไหมแล้วพุ่งออกไปเลยค้างอะไรอย่างเงี้ย ร้อยทั้งร้อย
คุณผู้ชมที่ดูผมเชื่อว่าเป็นเรื่องของผีแว้น

อนเที่ยงอะ เขาไม่สู้แดดหรอก ตอนเที่ยง แล้ววันหวยออกอะ สิบหกธันวาคมอะคนก็แบบเฮ้ยมันเป็นไปได้

ก็นั่นนี่ฮะเออเอาเอามาฝากแบบนี้เอาเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้วกันคุณผู้ชม

นั่นน่ะสิเพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน